ข่าวของกาโตะ กับคุณตองมาบ่อยๆเนี่ยนะ น่าสงสัยเหมือนกันนะว่าวันนึงเนี่ย ค่ะ อ่า
จะมาโลดแล่นในวงการบันเทิงหรือเปล่า
เพราะว่าเสียชัดสายเปย์

ลงทุนกับเสียบัตรเจ้าของฟาร์มเป็ดน่ะ
ลงทุนถ่ายหนังกันนะ เออแล้วก็ล่าสุดคือไปตระเวนสายร่วมคณะตลกเล่นกันที่ปทุมธานีไปดูหน่อยฮะ ใช่
เอาหมูหมู เอาหมู เอาหมูไง อันนี้หมูตัวผู้ตัวเมียอะไรอี เพราะอะไรมีอี ตัวเมียตัวเมีย เอ้า ตัวเมียมันก็อย่างนี้แหละ อ๋อ อ้าว โอ้โหผันตัวไปเป็นตลก
ซะแล้วครับเสียชัดของเราหรือว่านายธนสิทธิ์สุขเกตนะครับ
เจ้าของตำนานนักรักแห่งเมืองกำแพงเพชรครับ
ที่เห็นอยู่เนี่ยเขาไปร่วมคณะตลกฮะไปเล่นตลกกัน
เมื่อสักครู่จะมีเพลงผู้ชายสายเปย์ด้วย
แกเดบิวต์นะฮะเดบิวต์ด้วยเพลงนี้ แล้วก็เป็นช่วงที่แกเดินทางไปจะไปถ่ายละครในฟาร์มเป็ดจังหวัดนครปฐมเมื่อวานนี้ครับ ครึกครื้นเลยฮะครึกครื้นเป็นกันเองอย่างมากแล้วก็มีกลุ่มแฟนคลับเนี่ย
ร่วมเต้นรำกันสนุกสนานเลยการแสดงในสองชั่วโมง
ในคณะมีใครบ้างมีหมอจ้อจี้มีน้าเดฟเชิญยิ้ม
มีโอเลี้ยงเชิญยิ้มมีเอกเปิดเปลือง
แล้วก็เฟิร์นรวมดาวครับ ค่ะ
เสียชัดบอกมาด้วยว่าตอนนี้เขาจับมือกับเสียบัตร
ก็ตระเวนรับงานเดินสายเปิดคณะตลกทั่วประเทศเลยนะ

เล่นตลกแล้วก็ทำหน่อกล้วยด้วยนะ
ครับ อ๋อยังยึดอาชีพนั้นอยู่ เออโอ้โห ใช่แล้วครับ ก็ต้องดูนะ
เสียชัดเนี่ยเขาดังมาจากความรักที่ผิดหวังของเขา
แต่กรณีอื่นดังมาจากอะไรก็ต้องคิด